มีผู้ชายคนหนึ่งหอบหลักฐานไปขอความช่วยเหลือกับทางเพจสายใหม่ต้องรอดของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะ
เขามาจากอุบลราชธานีเลยนะ
ขึ้นมาที่สายใหม่กรุงเทพเลย
นี่นะฮะผู้ชายคนนี้ชื่อสัญญาลาวิราชอายุสี่สิบหกปีนะครับ
บอกว่าเป็นชาวอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
เอาหลักฐานมาร้องขอความช่วยเหลือกับทางคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
เอาบ้านพักพร้อมกับกิจการลานมันของเขาเนี่ยไปขาย
ทำให้ตอนนี้เขาต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนคนไร้บ้าน
ไปอาศัยจอดรถนอนตามปั๊มน้ำมันต่าง
เร่ร่อนอย่างนี้มายี่สิบกว่าวันแล้ว ตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากทางสายใหม่ต้องรอด
โดยบอกว่าก่อนท่านี้นะครับเขาก็เคยมีฐานะยากจนนะ
ก็มานะอดทนสร้างรากฐานชีวิตทำงานทุกอย่างจนมีเงินมีทอง
ลงทุนไปซื้อรถทัวร์ทำกิจการนำเที่ยวอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็ขยายผลต่อยอดนะซื้อบ้านซื้อที่ดินทำธุรกิจลานมัน
สร้างอนาคตต่างไม่เคยสารสัมพันธ์กับใครไม่เคยไปมีลูกมีเมียที่ไหนอะไรยังไง
จนกระทั่งเมื่อสี่ปีก่อน คุณสัญญาบอกเขาไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ทำกิจการลานมันเหมือนกันแต่ธุรกิจของหญิงคนนี้เนี่ยล้มละลาย
คุณสัญญาก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้ความช่วยเหลือทีนี้พอคุยกันไปคุยกันมาก็ รักใคร่ชอบพอกัน
ค่ะก็ตัดสินใจมาอยู่กินด้วยกันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ซึ่งเขาก็เชื่อใจไว้ใจผู้หญิงคนนี้มากให้ดูแลกิจการทุกอย่าง
บ้านช่องธุรกิจกิจการลานมันส่วนตัวคุณสัญญาก็ขับรถทัวร์อ่า
พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามที่ต่างเรียกว่าหารายได้สองทาง
คุณสัญญาเองพาลูกทัวร์ไปเที่ยวทีไปทีนึงก็ห้าวันเจ็ดวัน
กลับมาบ้านสองวันสามวันออกไปอีกเนี่ยเป็นอย่างนี้เรื่อย
เงินทองที่ได้มาให้ฝ่ายหญิงเก็บหมดรวมถึงให้ดูแลธุรกิจลานมันด้วย
จนเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณสัญญาอ้างว่า กลับมาถึงบ้าน
มาถึงบ้านนี่ฮะเขาบอกเขามีคลิปมีหลักฐานมีเอกสารต่าง
มาถึงบ้านเอ้าทำไมมีคนแปลกหน้ามานั่งอยู่ในบ้าน
ถามว่าคุณคือใครเขาบอกเขาซื้อบ้านกับกิจการลานมันเนี่ย
ต่อจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของที่นี่
คุณสัญญาบอกผมช็อกเลย นี่เลยถ่ายคลิปวีดีโอไว้เป็นหลักฐาน
ขอดูเอกสารต่างพบว่า ผู้หญิงคนนั้น ที่อยู่กินกับคุณสัญญาเนี่ย
ปลอมแปลงเอกสารนะปลอมแปลง ต่างนานา
ขายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งบ้านทั้งลานมันไป
ด้วยเงินหนึ่งล้านสองแสนบาท และก็ขายตั้งแต่เดือนธันวาคมปี หกห้า ไปแล้ว
ตอนนั้นได้เงินก้อนแรกไปก่อนแล้วเจ็ดแสนบาทเหลืออีกห้าแสนบาท
นัดหมายจะจ่ายให้สิบห้าเมษายนนี้ แต่ผู้หญิงคนนี้หนีหายไปแล้ว
เขาก็เลยหอบหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความที่สพศรีเมืองใหม่ที่อุบลราชธานี
แล้วก็นี่เขาบอกเขามีหลักฐานก็ติดต่อไปหาผู้หญิงคนนั้นน่ะนะฮะ
ที่อยู่กินกับเขาเนี่ยได้คำตอบกลับมาทางไลน์
พิมพ์กลับมาบอกขอโทษรู้ว่าทำผิดแต่ไม่มีทางเลือก
หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ยังไม่ได้มาช่วยดำเนินการอะไร
ให้มีความคืบหน้าทางคดีเขาก็ต้องใช้ชีวิตเร่ร่อนไปเรื่อย
เพราะบ้านไม่มีแล้วกิจการลานมันต่างไม่มีแล้ว
นี่ฮะก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด
บ้านตัวเองก็เข้าไม่ได้ ไม่มีที่หลับที่นอนวันนั้น
ต้องไปนอนที่ปั๊มน้ำมันผมสงสารตัวเองมากเลยครับ
ไม่คิดว่า อดีตภรรยา จะทำกับผมแบบนี้ นะครับ
ซึ่งเขาเองก็สร้างหลักฐานเท็จมา
เพื่อจะขายกิจการลานมันโดยไม่บอกผมกล่าวผมเลยสักคำครับ
อ่านี่พี่สัญญาเขาก็เล่าไปยิ้มไปนะ

ไม่รู้ใจดีสู้ชีวิตหรือว่ายิ้มแบบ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
อีกฝั่งหนึ่งเขาด้วยค่ะแต่ก็สอบถามไปยังภูมิกับการสพศรีเมืองใหม่
พันตำรวจเอกศักดิ์ชัยเกรดโกมลแล้วนะฮะ
ที่จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ ซึ่งท่านบอกเดี๋ยวท่านก็จะดูเรื่องของสำนวนคดีต่างให้
เพราะทางคุณสัญญาเขาบอกเขาเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้
เรื่องนี้ก็คงต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายก่อน
ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ส่วนกรณีที่คุณสัญญาไม่มีที่พักต้องไปอาศัยนอนตามปั๊มเนี่ย
เดี๋ยวจะหาทางช่วยเหลือให้คุณเอกพบบอก
คือซึ่งจริงถ้าสมมุติว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องของการปลอมลายเซ็นจริงเนี่ย
เอกสารสัญญาซื้อขายน่าจะเป็นโมคะถ้าพิสูจน์ได้นะคะ